ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง มีลมพัดแรงในบางพื้นที่ แต่ไม่รุนแรงเท่ากับที่คาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้
โดยหลังจากพายุเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามันในช่วงเช้าวันนี้ ชุดเฝ้าระวังพื้นที่ของแต่ละอำเภอจะเร่งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายอีกครั้ง
ส่วนการเฝ้าระวังน้ำท่วมยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากยังมีฝนตกหนาแน่นในบางพื้นที่
ส่วนในอำเภอลำทับซึ่งอยู่ติดกับอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีบางพื้นที่ที่ถูกน้ำไหลบ่าเข้าท่วมทหารได้เตรียมลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความเดือดร้อนต่อไป
ที่บริเวณท่าเรือปากบารามอำเภอละงูจังหวัดสตูลวันนี้มีเรือสปีดโบ๊ทรับส่งนักท่องเที่ยวไปกลับเกาะหลีเป๊ะวิ่งได้ตามปกติซึ่งสภาพอากาศโดยทั่วไปท้องฟ้ามืดครึ้มสลับกับท้องฟ้าสว่างเป็นช่วงๆทั้งเรือท่องเที่ยวและเรือประมงขนาดใหญ่เริ่มออกเดินเรือแล้ว
โดยวันนี้นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้ประกาศให้เรือทุกชนิดงดออกจากฝั่ง หลังจากดิเปรสชันปาบึกได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่นครศรีธรรมราช
และในวันนี้สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสตูลดีขึ้นคลื่นลมสงบลง
หรือเรือที่มีขนาดความยาวไม่น้อยกว่า สิบสาม เมตร สามารถออกเดินเรือได้ตามปกติ
ส่วนเรือที่มีขนาดเล็กกว่าที่กำหนดหรือเรือเล็กอื่นๆให้งดออกจากฝั่งจนถึงวันพรุ่งนี้